พาไปดูเรื่องราวที่ทำให้คุณแม่บ้านนี้ขนหัวลุกกันหน่อยนะครับ
เมื่อลูกจู่บอกแม่ว่าเหมือนหนูเห็นผี

ไม่เคยสอนลูกพูดคำว่าผีมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยให้ลูกดูหนังผีอะไรเกี่ยวกับผีเลยสักนิดหนึ่ง
ทำไมจู่วันดีคืนดีลูกพูดแบบนี้แล้วชี้จุดด้วยนะฮะ
ว่าอยู่ห้องนี้ตรงนี้เลยแม่ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ไหนไม่มี อะไรแล้วขนลุกนะเนี่ย
ตรงไหน ฮะ
โอ้โหดนตรีก็ทำเอาขนลุก แล้วก็ ลุ้นไปด้วยเลยนะฮะหนี ทำไม
ด้วยความที่เป็นเด็กก็จะรู้กันอยู่ว่าเด็กไม่โกหก
ก็จะพูดอะไรสิ่ง ที่เขาเห็นอืม เด็กต้องพูดความจริง แล้วเด็กพูดว่าเห็นผี

ใดก็คือเรื่องนี้เป็น เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว เดี๋ยว ไหน ตรงไหนมานี่
ต้องรอการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมนะฮะ
ลูกบ้านนี้บอ กว่าแม่ เห็นผี ตรงไหนผี
อยู่บนชั้นสองของบ้านเป็นเงาดำเมื่อกี้ที่เขาบอกตัวดำ
แล้วบอกลักษณะได้ค่อนข้างจะละเอียดเลย
แล้วชี้จุดด้วยแม่รวบรวมความกล้า

ลูกชี้ไปที่ห้องข้างเป็นห้องนั่งเล่นฮะ
ไปตรวจดูไม่เจอเหมือนกัน

แล้วแม่ก็งงและสงสัยว่าไม่เคยสอนลูกเกี่ยวกับ เรื่องของผี มาก่อน เอาดีๆ จริงปะเนี่ย

เอาละครับชาวเน็ตหลายคนเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกว่า

หรือจะมีการตรวจพิสูจน์อะไรต่าง อะไร
ก็ลองดูตามความเหมาะสมใดก็ตาม

คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะเหมือนกันนะคะ
บอกว่าสงสัยเด็กจะเห็นจริงหรือเปล่าเพราะชี้ว่าเห็นผี
แล้วเด็กหยุดไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนั้นด้วยซ้ำ
คุณแม่คืนนี้ก็สวดมนต์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความสบายใจนะ